เท่าไหนคุณชูวิทย์ตราบใดที่ผมยังมีลมหายใจอยู่ยังไงผมก็ต้องหาความจริงเพื่อลูกผม ต่อไปครับ
ทุกวันนี้ที่มีแรงที่จะสู้หรือว่า

ขึ้นมาเนี่ยก็แปลว่าพี่น้องประชาชนทั่วๆไปเนี่ยให้กำลังใจ
แต่ถามว่าตัวเองเนี่ยดีขึ้นไหม

ที่จะต้องสูญเสียสมาชิกในครอบครัว
ต่อสู้กับภายใน

กับความถูกต้องภายนอก
ความดิ้นลนของครอบครัวนี้
เป็นเรื่องที่สังคมจับตาดู
วันนี้ผมมีโอกาสพบกับครอบครัว
ของคุณพิเชษคุณแหม่มและน้องเมี่ยง
กำลังตามหาความถูกต้อง

เป็นเรื่องที่ทุกคนจับตาดูว่า

เขาจะพบกับความถูกต้องนั้นไหม

สวัสดีค่ะ เอ่อ
วันก่อน ได้ข่าวว่า
ไปพบพนักงานสอบสวน
ผมอยากให้น้องเมี่ยงได้

มีหลักฐานมีอะไรพร้อมที่

คิดว่าไปทำร้าย

ก็เอาเรื่องแรกที่

ได้เดินทางไปหาพนักงานสอบสวนครับ
ก็คือเราก็ได้เดินทางไป

บางอย่างที่สำคัญเกี่ยวกับครับครับ

ที่จะดำเนินการไปในภายภาคหน้า

ผู้ตายเนี่ยไม่ไม่ได้มีโรคประจำตัว

ที่เขาบอกว่าร่างกายน้องเมย์

ใช่มันมันมันไม่เกี่ยวอะค่ะ
นี่เป็นหลักฐานหนึ่งใช่ไหมครับ

ของโรงเรียนเตรียมทหาร

อันนี้เป็นการตรวจร่างกายใช่ไหมครับ

การตรวจร่างกายซึ่ง
ตรงที่บอกว่าระบบหัวใจ

ผลการตรวจนั้นปกติ
ผลการตรวจทางพยาธิ
ทั้งการตรวจเลือดตรวจปัสสาวะ

นะอันนี้แสดงถึงความเป็นมาตรฐาน ใช่

ไป ใช่เป็นมาตรฐานการคัดกรองเด็ก
ที่จะเข้าไปเรียนเตรียมทหารนะคะ ครับ

เป็นสิ่งที่ของโรงเรียนเตรียมทหารใช่ไหมครับ

เก้า เพราะว่าเมยเขาอยู่สังกัดโรงเรียนนี้

ซึ่งจะต้องมีการตรวจทุกคน

ผลการตรวจนี้เป็นปกตินะฮะ

ซึ่งการตรวจนั้น อันนี้เป็นของ

ที่จะค้นหาความจริงต่างเหล่านี้

ก็จะเป็นการลำบากในเรื่องประจักษ์พยาน

เราเราจะไม่รู้ความเป็นมาหรือความเคลื่อนไหวอะไรภาย

ก็ส่วนมากจะเป็นพยานหลักฐานทางเอกสาร
วิทยาศาสตร์หรือนิติวิทยาศาสตร์ค่ะ เอ่อ
ของผลตรวจของสถาบัน

มีรอยบอบช้ำจากการทำร้าย

ครอบครัวแล้ว เห็นว่ายังไงครับ ก็ต้องตามที่แพทย์ท่านอธิบายให้ฟังค่ะ
ว่ามันมันไม่ได้เกิดจากการรักษาจริงๆ แต่ว่าข้อมูลทางเชิงลึกเนี่ย
เดี๋ยวหนูขอเก็บไว้ก่อนเพราะว่ามันมันมีผลทางรูปคดีค่ะ ผลของกองทัพแถลงออกมาคนละทางกับ
ทางครอบครัว รู้สึกไงครับ รู้สึกเฉยๆกับการที่กองทัพออกมา
แถลงครั้งที่สองนะคะ เพราะว่า รอบแรกเนี่ยที่เราได้รับข้อมูลข่าวสารมา
มันมันเหมือนกันมันไม่มันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเพิ่มเติมอะไรขึ้นมาค่ะ
คุณพิเชษกับคุณแหม่มคุณพ่อคุณแม่นั้น เหนื่อยไหมครับตอนนี้ ที่จะต้อง
ต่อสู้ทั้งภายในความรู้สึกของตัวเองในการสูญเสีย และจะต้องมามีความรู้สึกกับการที่มีผู้ใหญ่
บอกไปในทิศทางที่ ไม่ตรงกับที่ตัวเองคิด ครับก็เหนื่อยนะครับ
คิดว่ามัน ก็เหนื่อยเอาเอาเรื่องครับคุณชูวิทย์เพราะที่ผ่านมาผมฟังจากผู้ใหญ่หลายๆท่าน
ก็เหมือนแบบเดิมๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการสิบเอ็ดคนชุดหลังก็ดีนะฮะ
ผลออกมาผมก็คิดว่า น่าจะดีกว่านี้แต่แต่แล้วก็ เสียดายนิดนึง
ผลออกมาไม่ไม่ได้ไม่ไม่ค่อยดีสำหรับผมเลย
ทางกองทัพบอกว่ามีอะไร มาพบวันที่สิบแปดเนี่ย
จะชี้แจงให้คลายข้อสงสัยรวมทั้งนายกก็บอกว่ามีอะไรสงสัยมาคุยกัน
คือถ้าใน ข้อ อยากคุยไหมอยากไปพบไหม
ในข้อที่ผมสงสัยเนี่ยเหมือนเขาไม่ค่อยได้ตามหาตรงนั้นคุณคุณชูวิทย์
ในข้อที่ผมสงสัยเนี่ยเหมือนเขาไม่ได้ตามหา
ผมเองเนี่ยอยู่ด้านนอกโรงเรียนเตรียมทหาร กับพอได้ข้อมูลบ้าง
แต่อย่างเขาเองเลยเนี่ยอย่างเจ้าหน้าที่ของเขาเนี่ย
หรือคณะกรรมการ สิบเอ็ด ท่านที่อยู่ในโรงเรียนไปหาข้อเท็จจริงในโรงเรียน
น่าจะรู้ดีกว่าผมนะครับแต่ออกมาแล้วก็ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น อืม
มีเพิ่มเติมมานิดหน่อยนะคุณชูวิทย์
ผมดูแล้วก็รู้สึกเศร้าใจนิดนึงน้อยใจไปนิดนึงสำหรับเจ้าหน้าที่
เราคิดว่าจะหาหลักฐานพอที่จะให้ตำรวจในการที่จะไปหาคนผิด
หาค่ะ ก็คือจะหาให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจตลอด ครับ
คือถ้ามีความสามารถในการเรียกเอกสารตัวไหนมาได้
คือจะเรียกตรงนั้นมาแล้วก็ส่งให้เจ้าพนักงานโดยทันทีค่ะ ฮะ
ตอนนี้ผลการตรวจของ เรื่องอวัยวะภายในเนี่ยยังไม่ออกใช่ไหมครับ?
ยังไม่ออกค่ะ อ่าเอ่อผม
ผมมีตัวอย่างนะฮะเล็กน้อยที่อยากจะบอกให้เล็กน้อยนะ
แต่ว่ามันเป็นเรื่องสำคัญในอดีตเมื่อสามปีที่แล้วเนี่ย
มีน้องโยโย่กับ นักเรียนนายร้อยตำรวจ

ที่ตกมาจากเครื่องบิน
ขนาดว่ามีหลักฐานชัดถึงขนาดสลิงที่ไม่ได้มาตรฐาน
การต่อสู้จนถึงทุกวันนี้สามปีที่ผ่านมา
ยังอยู่ในขั้นที่ไม่ได้ตัดสินเลย

เพราะผมเห็นว่ามันเป็นเรื่องยากลำบากในการต่อสู้
น้องเมี่ยงและครอบครัวเนี่ย พร้อมที่จะต่อสู้แบบนั้นไหม
ต้องต้องบอกว่ายากลำบากขนาดไหนหนูก็ต้องทำ
เพราะว่าหนูให้สัญญากับเมย์ไว้แล้วว่าจะทำทุกอย่าง
ให้หาให้เจอว่าใครเป็นคนทำเขา
ชูวิทย์ตีแสกหน้า ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ ไม่หวน ชูวิทย์
กว่าปากนะทั้งรุ่นพี่รุ่นน้อง
เชื่อค่ะเพราะว่ามัน ค้าน ขนาดคน
คนที่เป็นประธานก็เป็นนายพลนะ หนูก็ไม่เชื่ออยู่ดีคือ นายพลท่านก็คือนายพลแพทย์ก็คือแพทย์ คนที่สามารถระบุ
ก็หนูก็ต้องฟังแพทย์อยู่แล้วค่ะ ทำไม
ทำไมเขาถึงยืนยันบอกอยู่แล้วว่า
น้องเมย์เนี่ยสุขภาพไม่แข็งแรง

ตรงนั้นน้องเมย์เขากลับมานี่เขาก็แข็งแรงดี

รู้สึกยังไงกับการที่ทางเขาย้ำอยู่
แต่ว่าร่างกายของน้องเมย์เนี่ยไม่แข็งแรง
คือจากการที่คณะกรรมการเขาอาจจะไปสอบสวน
หรือไปขอดูประวัติการรักษาของเมยเนี่ย
เหมือนที่หนูเอาให้คุณชูวิทย์ดู

ไม่เกี่ยวอะไรกับระบบหัวใจ
หรือหลอดเลือดหรือร่างกายที่มันสามารถทำให้เกิดหัวใจวายได้เลย
เหมือนเขาเจ็บแข้งเจ็บขาไปขอยา

คือเรื่องการที่ไปกองแพทย์นั้นคือเจ็บป่วยเล็กน้อย
เป็นเรื่องปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ธรรมดาปกติ
ไม่ได้มีผลถึงว่าจะเป็นระบบหัวใจ
เป็นเรื่องที่มีกระทบกระทั่งกับร่างกายแต่อย่างใด

นะว่าผลการตรวจปกติเพิ่งได้มาเหรอครับ
ใช่ค่ะเพิ่งได้มา อ่า

จนถึงทุกวันนี้ คุณแหม่มครับ
สุขภาพจิตดีขึ้นหรือยัง

อยากจะบอกอะไรให้กับสังคม
เพราะทุกคนเนี่ยติดตามและดูกับครอบครัว
ที่ตามหาความถูกต้องอยู่
ก็ทุกวันนี้ที่ มีแรงที่จะสู้
หรือว่ากำลังใจที่จะดีขึ้นมาเนี่ย
ก็แปลว่า พี่น้องประชาชนทั่วๆไปเนี่ยให้กำลังใจ
แต่ถามว่าตัวเองเนี่ย ดีขึ้นไหม

แค่นั่งฟังคุณชูวิทย์ถามเนี่ย

ผมอาจจะต้องพูดไปนะครับเพราะว่าใน
อดีตใครก็ต้องพูดนะฮะ
ตั้งใจจะเรียก ค่าเสียหาย
กับทาง โรงเรียนไหมครับ
มันเรื่องเรื่องนี้มันก็ต้องมี
เรียกค่าชดเชยเรียกค่าเสียหายอยู่แล้วก็ตามกระบวนการของมันไป
แต่แค่ว่าหนูไม่ได้รีบหนูให้มันเป็นไปตามขั้นตอน
ถ้าน้องเมย์เนี่ย เรียนจบ นะฮะ รับราชการ
นะก็สามารถที่จะเลี้ยงดูครอบครัวพ่อแม่ได้
ตรงนี้ก็เรียกว่า ผู้ ค่า อุปการะเลี้ยงดู
ส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญซึ่งพ่อแม่ทุกคนก็คงต้องการนะครับ
คุณพิเชษ คิดว่า ตรงนี้ความ
เขาเนี่ยเป็นเหมือนความหวังของครอบครัว อ่าครับ
เขาโตมาเนี่ยผมก็คิดว่าเขาคงเป็นที่พึ่งของครอบครัวได้
คุณชูวิทย์นะครับ เราก็หวังไว้เยอะ
หวังในตัวเขาเนี่ยมากมายเลยอย่างผมอายุมากขึ้น

ก็หกสิบเนี่ยผมคงต้องติดตามเขาอะ
ผมก็ต้องติดตามว่า น้องเมย์จะไปอยู่ตรงไหน
อยู่ที่ จังหวัดไหน
ไม่ค่อยได้ออกมาในโลกภายนอกเท่าไหร่ใช้ชีวิตเป็นวัยรุ่นยังไม่ค่อยมีเลยคุณชูวิทย์ แต่ไอ้ความหวังของผมทั้งหมดเนี่ย
มันมาพังลงแบบ แค่ปีหนึ่งเองคุณชูวิทย์

แล้วก็ไม่เคยคิดว่าครอบครัวผมต้องมาเจอในลักษณะอย่างนี้
อย่างคุณทั้งแฟนผมก็ดีนะคุณชูวิทย์ลองดูสุขภาพเขาเนี่ย

เขาคุยกับคุณชูวิทย์ได้คุยกับสื่อมวลชนได้
แล้วก็พี่น้องชาวบ้านที่ให้กำลังใจ
เหมือนที่ผ่านมาที่คุณชูวิทย์เราเห็นนะนั่นคือกำลังใจของพวกผม
แต่ลูกผมก็คือกำลังใจของผมเหมือนกัน
แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วก็ ลำบากนิดนึงคุณจุ้ย
คุณพิเชษกับคุณแหม่มต้องมีกำลังใจที่เข้มแข็ง
ครับ การต่อสู้เนี่ย คงไม่ใช่ระยะเวลาสั้นๆ
ครับ คุณพิเชษกับคุณแหม่ม ทราบไหมครับว่าอาจต้องใช้เวลาเป็นปี
ในการต่อสู้แบบนี้
ครับผมคิดว่าคือจะนานเท่าไหนคุณชูวิทย์
ตราบใดที่ผมยังมีลมหายใจอยู่นะผมยังหายใจอยู่
ยังไงผมก็ต้องหาความจริงเพื่อลูกผมต่อไปครับคุณชูวิทย์
ก็คิดว่าชีวิตที่เหลือเนี่ยจะอีกสักกี่ปีผมก็ไม่ทราบนะคุณชูวิทย์
แต่ผมก็ต้องทำหาความจริงให้กับน้องเมย์ให้ได้คุณชูวิทย์
ตราบใดที่ยังหาความจริงไม่ได้
มีช่องทางที่จะคุยไหมเพราะเรื่องนี้เนี่ย

แต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วเราต้องการความจริง
มีผิดใจหรือว่าติดใจเรื่องไหนเป็นพิเศษ
มันก็ยังติดใจเรื่องที่หนูเคยถามไปแล้ว
หลายครั้งมากเกี่ยวกับสิ่งที่มันเกิดกับเมย
ผลทางวิทยาศาสตร์กับผลที่กองทัพแถลง

แต่เห็นดูในข่าวนะคะท่านผบทสสเนี่ย
ออกมาพูดว่าถ้าเกิดว่าครอบครัวเนี่ย
ยังไม่พอใจในผลที่กองทัพได้แถลงออกมา
มีข้อสงสัยอะไรอย่างนี้ให้ไปถามเขาได้
ก็จะตอบให้ทุกคำถาม
ก็คือ หนูไม่รบกวนเวลาท่านแล้วดีกว่า
ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวน

เพราะว่า ท่านทำท่านได้รับทราบท่านทำตรงนี้แล้วท่านตั้ง
แต่มันไม่ได้ข้อเท็จจริงอะไรเพิ่มเติมมาให้หนูเลย เอ๊ะคณะกรรมการเนี่ย เป็นทหาร
ถ้าไปตรวจสอบ ทหารกันเองเนี่ย ทหารกัน
เสือมันจะกินเนื้อเสือเหรอครับครับ
อันนี้ผมไม่ได้พูดนะหมายความว่า
ตามความรู้สึกของคนทั่วไปเนี่ย
เมื่อคณะกรรมการเขาเป็นทหารเนี่ยเราไปสอบเนี่ย
เพราะใครจะกล้าพูดใครจะกล้าที่จะบอก
เพราะว่าแต่ละคนพูดเนี่ยก็ยังต้องอยู่
ใช่ค่ะก็จะไม่มีประจักษ์พยานที่จะกล้า
หรือว่าให้การว่าเห็นอะไรบ้าง
แล้วถือถือตะก้าเดินอยู่เนี่ยยังปกติอยู่เนี่ย
หนูก็ไม่ทราบว่าที่เขาเอามาแถลงเนี่ย
มันมันใช่ของจริงหรือเปล่านะคะหนูมีสิทธิ์คิด ครับ
ก็คือถ้าเสร็จจากงานทุกอย่างแล้วเนี่ย
หมายถึงชุดสอบสวนของ ใช่ของทางทหารที่เขา

แต่ละคนให้การกับคุณยังไงบ้าง
แค่ตำรวจบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยทางมันคนละส่วนกัน

นะฮะ พนักงานสอบสวนเนี่ย เขาก็สอบสวนของตามกฎหมายที่เขามี
จะร้องศาลไหมว่าขอ ไต่สวน ชันสูตร
คือตามกฎหมายเนี่ยศาลมีอำนาจ ในกรณีที่ไม่เชื่อ
ถ้าถึงขั้นที่สุดตรงนั้นจริงๆเราก็ต้องทำค่ะ
ถ้าเกิดคือในในตามที่ผมมีประสบการณ์นะ

สารอาจจะวินิจฉัยว่า

ผลไม่ใช่ว่าเราไปคิดเองนะ
ผลจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์บอกว่า
มีคน มีบาดแผลที่เกิดจากการทำร้ายเนี่ย ค่ะ
และการทำซี่โครงที่หักเนี่ย

ทำไมผล เป็นแบบนี้แล้วทำไมกองทัพถึง
แถลงมาในสอบสวนมาในอีกทิศทาง
ไม่ไม่ไม่เหมือนกับทางสถาบัน

ค่ะ ก็ต้องพูดเท้า

ใช่แต่ว่าเราต้องพูดเท้าความไปคือ
ทุกคนคิดว่าน้องไปเสียที่กองพยาบาล
ซึ่งไม่มีใครขึ้นไปทำอะไรเขา

แต่คุณอย่าลืมว่าวันที่ สิบห้า กับ สิบหก เนี่ย

ช่วงนี้คือช่วงเวลาสำคัญ

นะ วันที่สิบห้าไปส่งแล้วที่ว่าตกบันไดนี่คือตกวันที่

ซึ่งตรงนั้นไม่ได้ไม่ได้ติดใจอะไร
ตัดประเด็นไปได้ค่ะ เพราะว่าเคยสอบถามกับทางแพทย์
การที่ตกบันไดเนี่ยจะส่งผลรอยช้ำจนถึงวันที่น้องเสียชีวิตเลยไหม

ซึ่งมันมันรู้สึกว่ามันไม่ใช่เป็น
มันใหญ่ไม่ใช่บาดเจ็บมากมาย
นะฮะไม่ส่งผลถึงวันที่
สิบห้า ใช่ค่ะคือจะมาอ้างเหตุรอยช้ำเพราะตกบันได
มันก็ไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าระยะเวลามันห่างกันเกินไปครับ

ซี่โครงที่หักเนี่ยคือการอธิบายทางการแพทย์เนี่ยค่อนข้างชัดเจนมาก

เพราะว่าทุกอย่างมันเป็นผลต่อรูปคดีหมดนะคะ

กองทัพก็อาจจะแบบ เอาไปหาข้อมูลว่าเราจะเอาอะไรออกมาตอบโต้

ครับ ค่ะสังคมดี
น้องเมียเนี่ยเท่าที่ผมฟังแล้วเนี่ย
เหมือนกับผลของสอบของกองทัพเนี่ย
กับความรู้สึกของครอบครัวเนี่ย

ถ้าที่กองทัพพูดคือ สมาชิกส่วนหนึ่งของกองทัพ
ซึ่งถ้ากองทัพและครอบครัวเนี่ยไปในทิศทางเดียวกัน

ครอบครัวจะรู้สึกดีขึ้นไหมครับ
ถ้าไปในทิศทางเดียวกันแล้วเราได้ข้อเท็จจริงเพิ่ม เติม มันก็อาจจะอ่า ครับ
มันก็อาจจะดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ที่ผ่านมาทุกวันนี้ค่ะ

ใช่คือเราต้องการความจริงคุณต้องเปลี่ยนระบบที่มันเกิดความย่ำแย่คุณต้องเปลี่ยนคุณต้องพัฒนาคุณจะเอามาพูดไม่ได้ว่าเมื่อผมสมัยผมเรียนหรือเมื่อสมัยสิบปีหรือยี่สิบปีที่แล้ว ผมรับได้กับระบบแบบนี้แต่ทุกวันนี้ประเทศเราพัฒนาขึ้นพัฒนาไปทุกวันคุณจะเอาระบบ ล้าหลังมา ระบบ
ระบบที่น้องเมี่ยงว่านี่คือระบบทำรงวินัย ไม่
ระบบธำรงวินัยเนี่ยคือ ถ้าคุณไม่ถูกเนื้อต้องตัวเขา คุณทำอยู่ในกฎเกณฑ์ทำท่าที่ถูกต้อง ใครๆก็รับไหว ครับ ครับครับ ครับ
แต่เมื่อคุณเล่นนอกเกม คุณสั่งท่าพิสดารขึ้นมา

คือระบบในกฎของโรงเรียนเนี่ยกำหนดไว้ชัดแจ้งแล้วว่าคุณห้ามสั่งท่าหัวปักกับ ชั้นหนึ่ง ครับ
ใช่แต่ว่าเท่าที่ผ่านมาก็ยังเห็นว่ามีคนทำ
เชื่อไหมว่าที่ห้องซาวน่าวันนั้น อาจจะเกิดเหตุการณ์อะไร
ห้องสาวหน้าที่เป็นห้องอบแล้วก็มีการลงโทษเนี่ย
ถ้าพูดไปก็คงไม่หมดนะคะคงจะเยอะแยะมากๆค่ะ
แล้วก็มีข้อมูลที่จะไปเพิ่มเติมได้
ในกรณีที่พบเห็นอีก ที่มีอีก ใช่
ทุกคนเนี่ยเขาให้กำลังใจครอบครัวอยู่ นะครับ
คือผมให้ผมยังได้ชี้แจงให้กับสังคมได้ฟังจริงๆว่าที่ต้องการจริงๆเนี่ย
คือต้องการความจริงหรือ น้องเมี่ยงต้องการให้กองทัพเนี่ยเขาเข้าใจ
เพราะทุกวันนี้มันเหมือนกับว่ากองทัพบอกให้มาเราก็ไม่อยากจะไปฟัง
เพราะว่ามันเป็นการชี้แจงที่เหมือนกันกับครั้งแรก

ก็หนึ่งเลยหนูต้องการความจริง สองนะคะ ระบบที่อะไรที่มันไม่ดีที่มันเกิดขึ้นไปแล้ว คุณต้องพร้อมและตั้งใจที่จะเปลี่ยน ครับ

แต่เรื่องบางอย่างเนี่ยที่มันเกิดขึ้นแล้ว คุณก็ต้องฟังคนที่ได้รับผลนั้นบ้าง
สาม กองทัพ หนูอยากให้เขาใส่ใจนะคะ ทุกรายละเอียดทุกความรู้สึกของคนนอกบ้าง
ไม่ไม่ใช่ที่จะแบบว่า

ให้จบไปผมทำแล้ว ก็สอบ

นะคุณจะยอมรับไม่ยอมรับอะเดี๋ยวผมชี้แจงให้
คือติดใจตรงนี้แหละ นะฮะ ค่ะ

วันนี้เราเปิดใจกับครอบครัวครอบครัวหนึ่ง
ซึ่งต่อสู้ค้นหาความจริงให้กับผู้ที่สูญเสียในสมาชิกของตัวเอง

วันนี้ผมอยากจะถาม ความรู้สึกนะไม่

ในฐานะที่เป็นพ่อคุณแหม่มคงจะพูดได้ไม่เต็มที่
ผมอยากให้คุณพิเชษเป็นตัวแทนพูดของครอบครัว
ถึงความรู้สึกในฐานะที่เป็นพ่อของครอบครัวนี้

ก่อนอื่นผมก็ที่ที่ผ่านๆมาเนี่ย
ผมต้องขอบคุณพี่น้องชาวไทยทุกคนเลย
ที่เป็นกำลังใจให้ผมตอนนี้นะครับ
ไม่ว่าผมจะไปที่ไหนครอบครัวผมทั้งสามคน

ผมก็ยังพี่น้องชาวไทยเขาได้เห็นเรื่องความจริง

อย่างที่คุณชูวิทย์พูดกับน้องเมี่ยงมา
ผมนั่งฟังแล้วบางครั้งอย่างเช่นวันที่
ห้า สิบหก สิบเจ็ด อะไรก็ดีเนี่ย

ตรงนี้ยังคาใจผมเยอะคุณชูวิทย์

คืนนั้นผมไม่รู้ผมเจออะไร คืนวันที่สิบห้าคืนวันที่สิบห้า

แต่ทางผู้ใหญ่เขาก็บอกไม่มี แต่ผลสุดท้ายครั้งหลังสุดออกมา
ประธานคณะกรรมการบอกมีนักเรียนสี่คนที่โดนปลด ในห้องเรื่องห้องซาวน่า
มีอยู่สี่สี่คนที่ถูกปลดนักเรียนคอมมานด์ที่ถูกปลดนะครับ
เรื่องเรื่องซาวน่าแล้วพอวันที่สิบหก เช้าน้องเมยถูกเดี่ยวที่โรงอาหารเนี่ย
ถูกเดียวยังไงผมก็ไม่ทราบคุณชูวิทย์ คือยังคาคาใจผมอยู่อืม
เพราะอะไรถึงโดนโดนเยอะ วันที่สิบห้าก็โดน
ผมไม่ทราบ สิบหกมาที่โรงอาหารก็โดน

เกิดจากในอดีตหรือเปล่า
อดีต ก็มี ก็มี ส่วนก็มีส่วนคุณ ชูวิทย์คือไปเป็นเรื่องเก่า เพราะว่ามีนักเรียนบังคับบัญชานะ
ไม่ไม่ไม่จบอะเอาถึงต้องเขาเสียชีวิตเนี่ยคือไม่จบคุณชูวิทย์ ครับ
ก็คือมันเป็นเรื่องที่ไม่จบจริง
ผมจึงย้อนกลับมาคิดไงว่าทำไมเขาถึงขึ้นกองพยาบาลบ่อย
เพราะว่าเขาขึ้นกองพยาบาลบ่อยเนี่ยคุณชูวิทย์เขาลงมาเนี่ยเขาเจออะไรบ้างเนี่ย

ผมได้ยินจากเด็กๆบางกองพันบางตอนคือตอนอื่น
เล่าให้ผมฟังว่า เห็นทุกครั้งเวลาน้องเมย์ลงมาจากกองแพทย์
จะถูกเดี่ยวปล่อยม้าบ้างอะไรบ้างคือทุกสิ่งทุกอย่าง
แม้กระทั่งฝนตก ปล่อยม้ารอบสระน้ำ
จนเขาเป็นหวัดเป็นไสนงไซนัสอะไรก็กลับไปกองพยาบาลอีก

อันนี้ผมไม่แน่ใจคุณวิทย์คุณชูวิทย์เพราะว่าเขาบอกผมว่าเขาเห็นน้องเมย์ถูก ถูกโดนเดี่ยวอยู่อย่างเงี้ย
โดนมากจนกระทั่งก็ขึ้นกองแพ

ครับ ครับ ครับเขาก็โดนมากเขาก็ต้องไปกองแพทย์มาก
ถ้าเป็นเรื่องปกติในนี้มันก็บอกแล้วว่าปกติ จะไปกองแพทย์ทำไม ครับ ใช่
และการที่เป็นนักเรียนบังคับบัญชาเนี่ยถูกปลดออกนี่มันถือว่าเสียเกียรติ

แล้วก็ผมก็ไม่รู้ว่ารุ่นสู่รุ่นเนี่ยมันยังไง นะครับไอ้
ตรงที่ว่าเดียวเนี่ย มันเลยมีผลให้กับน้องเมย์เนี่ยมาตลอดเลย นะครับ อืม
จนเขามาเสียชีวิตแล้วผมถึงอ๋อคุณชีวิตได้บางสิ่งบางอย่าง

คือเราคิดถึงในในเรื่องที่ผ่านมา ครับ
ไม่ใช่จู่ ไม่ใช่ คนมันจะ ถูกทำร้ายถูกซ่อมถูกอะไรถึงขนาด

ผมไปเยี่ยมเขาที่กองพยาบาลนะผมจะไปดู
ดูว่าอาการเป็นยังไงอะไรแบบไหนคุณชูวิทย์
ก็ไม่มากไม่มากนักแต่ถ้าเขาอยู่ที่กองพัน
เหมือนถ้าเขาลงไปอยู่นานๆในกองพันเนี่ย
ผมคิดว่าเขาคงจะเสียชีวิตเร็วกว่านี้

คุณพิเชษมีน้องเมี่ยง
ที่จะเป็นคนที่จะช่วยในการให้
ปากคำตามติดตามเรื่องคดีตามหาหลักฐาน
คุณยังต้องมาต่อสู้เพื่อความถูกต้องคุณพร้อมที่จะทำในขณะเดียวกันคุณ
ยังเรียนยังเรียนหนังสืออยู่

ก็ทุกอย่างมันควบคู่ไปด้วยกันได้

ท้ายสุดนี้แล้วอยากจะกล่าวอะไร

ประชาชนที่เขามองดูอยู่

ต้องบอกกับประชาชนทุกคนก่อนว่า

ที่บอกว่าหนูไม่ได้พูดข้อเท็จจริง

หนูได้รับเงินจากกองทัพแล้ว

หนูไม่เคยได้รับอะไรเลย หนูยังคงทำงาน

ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนที่
ติดตามแล้วให้กำลังใจแล้วใน Twitter

ครับ ต้องใช้เวลา

ถ้าเราเจอความจริงเราก็ปล่อยไปตาม

และครอบครัวนี้ยังตามหา
ความจริงความถูกต้องต่อไปครับ
คนคงจะให้กำลังใจกับครอบครัวนี้ ขอบคุณมากครับ ครับ